มีเหตุการณ์ที่ น่าเศร้านะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่คงจะสติไม่สมประกอบหรือยังไร

แต่เอาเป็นว่าไปทำร้ายคนอื่นเขาจนถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับ
ตำรวจสพสลุยที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรได้รับแจ้งเหตุว่า
มีเหตุฆ่ากันตายในร้านขายของชำริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายธีระสุวราชอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
คือที่สีหน้าที่ศีรษะกับใบหน้าเนี่ยถูกตีด้วยของแข็งแบบโอ้โหเป็นแผลชะกันอะ
ถึงขั้นกระโหลกร้าวนะฮะเลือดไหลนองพื้นเลยนะครับ
ลูกกับญาติญาติที่ทราบข่าวมาเห็นศพเนี่ยโอ้โหร่ำให้เลยนะครับ
จากการสอบสวนเจ้าของร้านขายของชำนะครับ
ชื่อว่านางบุญธรรมศรีชูอายุแปดสิบแปดปีนี่ฮะคุณยายท่านนี้
คุณยายบอกว่าผู้ตายปกติทุกวันช่วงเย็นจะมาซื้อของที่ร้านเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็มาซื้อของเหมือนปกติ
กำลังเลือกหยิบสินค้าอยู่นะครับ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึง

เดินมาจากสาราที่พักผู้โดยสารริมถนน
ซึ่งห่างจากร้านของคุณยายประมาณสามสิบเมตร
พอมาถึงร้านคว้าเอาครก
ที่มีสากคาอยู่ที่ครกด้วยเนี่ย
ทุ่มใส่ศีรษะของนายธีระ
จนนายธีระถลาล้มลงนะฮะ

คว้าท่อนไม้มาตีซ้ำอีกหลายครั้ง
จนเขาตาย แล้วก็วิ่งหนีไป ค่ะ
ช่วงที่ว่าเขาขาวมาตีนี่ยายเห็นเลยใช่ไหม ยายเห็นเห็นคนร้ายตีเลยใช่ไหม เห็นตีอะ นู้นเลยเครื่องอะนู้นเลยไม้นางยาย ไม้ มันใช้อะไรตีอะ ไม้ใช่ไหม ไม้ยาวใช่ไหม
อ๋อไม้เป็นแทนยาวใช่ไหมที่ตี
พอได้เรื่องได้ราวนะฮะตำรวจก็กระจายกำลังกัน
ออกติดตามหาคนร้ายทันทีนะครับ
ก็ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนะครับ
ไปเจอคนร้ายกำลังใช้เท้าถี่ประตูกระจก
หน้าสำนักงานที่ทำการอบตหงเจริญนะฮะ
ก็คือกระจกเนี่ยแตกเลยล่ะ
ขานี่เป็นแผลฉีกขาดเวอะหวะเลย
ซึ่งคนร้ายก็พูดจาแบบวกไปวนมา

หรือว่าจะสติไม่สมประกอบนะ

แล้วก็พาไปรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลท่าแซะ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีนะครับ

ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านที่อยู่ในระแวกบอกว่า

นายสันติศุกร์วิ่งมาจากสาราแล้วก็เอาครกกับสากเนี่ยทุ่มใส่ศีรษะของผู้ตายเขาอะ
ตรงจุดนี้รถทัวร์มาจอดที่สาลาที่พักผู้โดยสารริมถนนใกล้ร้านของชำ
แล้วก็เห็นคนขับไล่นายสันติศุกร์ลงมาจากรถ แล้วรถทัวร์ก็ไป
นายสันติศุกร์ก็อยู่แถวนั้นแล้วก็มาก่อเหตุนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานะครับแจ้งข้อหานายสันติสุขว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวจะต้องเอาตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติด
เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปว่าในช่วงก่อเหตุเนี่ย
เขาก่อเหตุเพราะอะไรสตกสติอะไรเป็นยังไง

เท่ากับว่าคุณส่งให้เขาไปทำร้ายคนอื่น

หรือว่าขับรถไปแล้วไปส่งที่สอนอไปส่งที่โรงพยาบาล